ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการแถลงข่าวจัดงาน
ฟื้นฟูประเพณีลอยกระทงยนต์วิถีแข่งเรือหลวงพ่อไซ
ที่บริเวณวัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
โดยมีพระอธิการอารมณ์ภูริวัตโก
เจ้าอาวาสวัดช่องลมและตัวแทนจากทางจังหวัด
ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนร่วมงาน
นายเฉลียวลาบรรเทานายกอบตหาดงิ้วเผยว่า
ทางอบตเล็งเห็นความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม

อีกทั้งยังอนุรักษ์วิถีการแข่งเรือในตำบลหาดงิ้วที่มีมาช้านาน
ปัจจุบันการแข่งเรือในตำบลหาดงิ้วไม่ได้มีการจัดการแข่งขันมานานหลายปี
เพื่อฟื้นฟูประเพณีการแข่งเรือและงานสืบสารประเพณีลอยกระทง
เผาเทียนเล่นไฟแสงสีเสียงเทิดไทยพ่อขุนราม
โดยมีประชาชนทั้งสิบหมู่บ้านร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทง
ยนต์วิถีแข่งเรือหลวงพ่อไสที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด พฤศจิกายน สองพัน
จึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงเข้าเที่ยวชมงาน